ถ้าเกิดว่าพูดถึงทางสามแพร่งเนี่ยเรานึกถึงเรื่องของความอาถรรพ์ถูกไหม
ทีนี้ที่จังหวัดลำปางเนี่ยเกิดไฟไหม้บริเวณทางสามแพร่ง
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปดับกันนะคะตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นไฟไหม้ญาติธรรมดา
แต่มีชาวบ้านเนี่ยนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะทางสามแพร่งแล้วมีการเผา
พอไปตรวจสอบเพิ่มเติมมีพริกมีเกลือมีทูบด้วย
แสดงว่าจุดเพื่อแช่งใครนะคะนี่เขามีความเชื่อกันแบบนี้
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยเอาคลิปนี้แล้วก็ภาพถ่ายเหล่านี้
พร้อมกับข้อความบอกว่าเล่นเง่าใครเผาพริกเผาเกลือ
เล่นกันแบบนี้ทางสามแพร่งแช่งใครก็ระวังเข้าตัวด้วย

มีการจุดทูปห้าดอกปักอยู่พร้อมกองเกลือพริกแห้งที่ยังเผาไม่หมดนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือริมทางบนถนนสาย
ลำปางแม่ทะหมู่หนึ่งตำบลกล้วยแพ้อำเภอเมืองลำปาง เราติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์
ที่เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊คชื่อว่าคุณสวรรคอายุสามสิบหกปี
คุณสวรรคเล่าบอกว่าช่วงสายของวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านไปพบเห็นไฟไหม้บริเวณจุดนี้ล่ะค่ะ
ตนเองกับกู้ภัยก็เลยเข้าไปดับ
ตอนแรกนึกว่าเป็นไฟไหม้ย่าธรรมดา

พบว่ามีการทำพิธีกรรมบางอย่าง
คล้ายกับว่ามีการเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งคนอื่น
เพื่อเตือนสติเตือนภัยคนที่กระทำแบบนี้
ว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
และไฟที่มันลุกลามแค่น้อยเนี่ยมันอาจจะลุกลามบานปลาย
กลายเป็นวงกว้างสร้างความเดือดร้อน
ไปเผาบ้านประชาชนได้นะคะ คือเป็นเป็นคิดว่าไฟไหม้ธรรมดา ใช่ค่ะ ไฟไฟไหม้ข้างทางแถว
พื้นที่ไหมหรือเกิดความเสียหายต่อพื้นที่ไหม
แต่ที่เจอลักษณะนี้คือเป็นพิธีสาบแช่งเหรอ

ก็จากที่ฟังคนเท่าคนแก่พูดมาก็จะแนวประมาณนี้ซะเยอะเชียว
นอกจากคุณสวรรคที่บอกว่าไอ้พฤติกรรมหรือว่าพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ย
เป็นลักษณะพิธีกรรมสาบแช่งแล้วนะคะ
ชาวบ้านที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ
บอกว่าพิธีนี้เรียกว่าพิธีเผาพริกเผาเกลือ
เพื่อสาบแช่งให้คนอื่นได้รับความทุกข์ร้อน
แต่ไม่ถึงขั้นว่าให้ตายนะคะ
ส่วนใหญ่มักจะไปทำกันที่ทางสามแพร่ง
เพื่อจะได้มีความขลังขึ้นไปอีก
คุณผู้ชมนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะ